ครับผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบแปดเธอกำลังจะเป็นเจ้าสาวในอีกไม่กี่เดือนนี้
คู่มั่นของเธอ พาผู้หญิงคนใหม่นั่งรถไปทำงานด้วยครับ
ทีมข่าวเย็นไทยรัฐต้องไปแล้วครับ ไปที่บางกรวยนนทบุรีครับ ไปเจอกับนางสาวดาอายุ ยี่สิบ
ผู้หญิงในคลิปที่ถูกผู้ชายทำร้ายนะฮะก็เปิดแผลให้ดูแล้วโชว์แหวนมั่นโอ้โห
บอกอยู่กินกันมาสามปีแล้วจะแต่งงานกันอีกเนี่ยไม่นานเนี่ย
คุยกับแม่คุยกับแม่แต่จับได้ไม่ใช่แม่ครับแต่เป็นเมียใหม่
ก็เลยไปดักรอที่ทำงานจนเจอผู้หญิงคนนี้ครับ
ทำไมทำแบบนี้ ต้นบอกว่าก็เขามีลูกกับกูไง
มันมีลูกให้กูได้ไง มึงมีลูกให้กูได้ไหม
ทำได้บอกแล้วที่ผ่านมาไม่เคยรักเลยใช่ไหม

หนูรู้ว่าเขาเจอกันมาก่อนเขามีลูกด้วยกันมาก่อน

ไม่เคยเลยเพราะเขาไม่มีหน้าที่เจ้าชู้เลย
เขาไม่มีท่าทีที่จะแบบ ไปมีคนอื่น
นี่ครับผู้เสียหายแจ้งว่าเจ็บที่ซี่โครงนะครับ
หลังจากถูกอดีตแฟนจับเหวี่ยงหมอนัดตรวจร่างกายอีกครั้ง ยี่สิบแปด มกราคม
ส่วนแฟนนะครับผู้เสียหายโทรไปหาแล้ว
ตวาดกลับมาบอกเรื่องนี้ต้องขอโทษด้วยเหรอ